ใครเป็นเจ้าของช่วยกลับไปเอาด้วยที่โรงพักธรรมศาลา
เพราะว่าไปจอดทิ้งไว้แถวพุทธมนตรสายสาม
และที่สำคัญรถคันนี้มีเฮโรอีนอยู่ถึงแปดสิบกิโลกรัม

ใครเป็นเจ้าของโปรดไปรับทีเถอะครับ
นี่ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าหนึ่งเจ็ดสองแปดพัทธลุงนะครับ
ด้านหลังเนี่ยมีกระสอบปุ๋ยวางอยู่สี่ใบแหม่บรรจุเฮโรอีนอยู่
ตราสิงโตเหยียบลูกโลกมีตราด้วยน้ำหนักรวมนะฮะห้าสิบกิโลกรัม
แล้วก็ใต้เบาะกับในลำโพงมีเฮโรอีนอยู่ สามสิบ กิโลกรัม รวมเป็น แปดสิบ กิโลกรัมนะฮะ
รถคันนี้มาได้อย่างไรคุณผู้ชม
ร้อยตำรวจเอกกัมปนาศสุนทรสนิทนะฮะรองสารวัตรจราจรโรงพักธรรมศาลาบอกว่า
เขามาอำนวยการจราจรเห็นรถติดให้ลูกน้องขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
ก็ไปเจอกระบะคันนี้จอดกิดขวางอยู่ริมถนนบรมราชชนนีฝั่งขาออก
สภาพเอ๊ะทำไมมันเปิดกระจกลงทั้งสองข้างแล้วก็ไม่ได้มีการล็อกประตู
แต่เห็นกระสอบอยู่ด้านหลังไปตรวจดูอ้าวมันเป็นเฮโรอีนแต่ไม่เจอคนขับนะครับ
สอบถามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาให้ข้อมูลบอกว่า รถคันนี้นะรถกระบะคันนี้นะฮะขับมาจอดอยู่มาจอดนอนช่วงใกล้เช้าเนี่ยเขาเปิดเครื่องเสียงทิ้งเอาไว้นะ นะกระทั่งแบตเตอรี่หมด
พอตื่นเช้าขึ้นมาเห็นตำรวจคงตกใจแหละครับ ก็เลยทิ้งรถแล้วก็ไปเลย ทิ้งรถพร้อมเฮโรอีนเอาไว้นะฮะอืม
เมื่อนำทะเบียนรถไปตรวจสอบพบมีผู้ครอบครองคือนายนุกูลสะแหละอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวพัทลุง
เบื้องต้นคาดว่าเฮโรอีนถูกขนมาทางรถทัวร์แล้วก็ไปส่งที่สายใต้รถกระบะคันนี้ไปรับมาอีกทอดหนึ่งก่อนจะเผลอหลับ โดยการที่เปิดเครื่องเสียงไว้จนแบตหมดแล้วกลัวความผิดก็เลยทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไป
อ้าว ตามเจ้าของหน่อยนะฮะใครเป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้ไปแสดงตัวด้วยพร้อมกับรับข้อกล่าวหากันไปกับเฮโรอีนแปดสิบกิโลกรัมนะฮะช่วงนี้ต้อง